ลูกแมวตัวนี้เกือบตายคุณผู้ชม
เพราะมันไปมุดอยู่ในท้องรถห้องเครื่องของสาวแบงค์
แล้วเขาก็ต้องไปเรียกกู้ภัยมาช่วย

คือได้ยินแต่เสียงร้องค่ะแต่หาตัวเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
คุณคิดดูนะทำอยู่อย่างนี้สามชั่วโมงยังไม่ออกมาเลย
ท้ายที่สุดเห็นโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่ตรงนั้นไหม
เขามีวิธีการนะคุณ
วิธีการของเขาคืออะไรคือต้องเปิดเสียงแมว

ผมใช้แอปแบบนี้เล่นกับแมวที่บ้านผมบ่อย
เหรอดิฉันก็ทำนะเวลาเรียกแมวเข้าบ้าน
เกิดเป็นเสียงแมวเด็กแล้วโค้ชจะวิ่งมาเลย
มันมาจริงนะใช่แต่นี่คือกู้ภัยจากนาราย
ที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ก็พยายามที่จะเอาตัวเจ้าแมวน้อยเนี่ยออกมาจากห้องเครื่องข้างหน้ามันส่ง

ค่ะแล้วจุดตรงนี้อยู่ที่หน้าธนาคารกสิกรไทยสาขาอูทอง
พอไปตรวจสอบพอไปถึงแล้วเนี่ยเจอรถเก๋งคันนี้ค่ะ
ของคุณมนชนกปรีติประสงค์อายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นพนักงานของธนาคารกสิกรไทย
ทีนี้เธอบอกว่าขับรถจากหอพักมาไง
จอดที่หน้าแบงค์แล้วตอนลงรถเนี่ยได้ยินเมียว
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอตัวแมว
เพราะว่าก้มดูใต้ท้องรถแล้วก็ยังไม่เจอ
โทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
กู้ภัยเขาก็ใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงกว่า
ลูกแมวยังไม่ออกมาสักทีต้องเปิดคลิปแมว

เอาเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของรถที่มีแมวติดอยู่หน่อยค่ะ
เสียงที่เราได้ยินนี่เสียงแมวหรือเสียงในโทรศัพท์นะ

รอบนี้เสียงตัวจริงนะคะซึ่งลูกแมวตัวนี้เป็นแมว
ไทยลายเสือสีเทาดำเนี่ยค่ะตัวเมียนะอายุสักสามเดือน
ได้เขาตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมชื่อน้องมีโชค
แล้วแน่นอนค่ะเวลาที่มีแมวติดอยู่ในรถ
หรือว่ามีสัตว์อยู่ที่รถนี้เขาต้องไปดูอะไรล่ะ
ทะเบียนรถสิอยากรู้ทะเบียนรถของคุณมนชนก

เพราะว่าชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยนะเขาไปถ่ายรูปทะเบียนรถกันใหญ่เลย
แล้วก็เอาเจ้าแมวตัวนี้เจ้ามีโชคเนี่ยนะคะ
มาดูแลที่หน่วยกู้ภัยจากนาราย
เดี๋ยวหาต่อประกาศหาว่าเอ๊ะใครจะเอาเจ้ามีโชคเนี่ยไปเลี้ยงนะคะ
ตอนนี้เขาก็ดูแลเอาใส่รังไว้อย่างดีให้กินนมกินข้าวนะคะ